การปลูกถั่วงอกคอนโด

ติดตามเลยในช่วงเ กษตรทำเงิน เกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่

ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านของคุณสไลฉัดวิริยพาณิชย์หรือคุณอ๊อฟ
ณบ้านเลขที่หนึ่งทับสองศูนย์หมู่หกตำบลทับกวาง
อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ก่อนหน้านี้คุณสไลชัดเป็นลูกจ้างในกรุงเทพมหานครนะครับ
และได้ตัดสินใจลาออกกลับบ้านเกิดที่จังหวัดสระบุรี
พร้อมกับผันชีวิตมาทำอาชีพการเกษตร
เพราะถั่วงอกแบบคอนโดขายสร้างรายได้นั่น
ครับ เป็นพนักงานบริษัทอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ลาออกมาเลี้ยงลูกสี่ปีละ
ชอบดูคลิปการเกษตรแล้วก็ไปสนใจคลิปถั่วงอกที่ใช้เวลาไม่นาน
ก็เลยตัดสินใจทำ
โดยคุณสไลชัดได้ใช้พื้นที่ภายในบ้านซึ่งเป็นพื้นที่โรงจอดรถทำเรือนเพาะปลูกถั่วงอกแบ่งเป็นล็อก
แบ่งโรงรถเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าต้องใช้พื้นที่ในร่มที่มีอากาศถ่ายเท
แล้ววิธีการเพาะปลูกถั่วงอกมันยากไหมครับ
ช่วยเล่าให้เกษตรทำเงินของเราฟังหน่อยครับ
เม็ดพันธุ์นะคะล้างทำความสะอาด แล้วเราก็แช่ในน้ำผงแป้งกันเชื้อรา ประมาณ แปด ชั่วโมง
หลังจากนั้นก็นำขึ้นผึ่งอีกแปดชั่วโมง แล้วก็นำขึ้น
กระบะคอนโด เสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำทุก สอง ชั่วโมง ประมาณ สี่ วันก็เก็บผลผลิตได้แล้ว
ว้าวง่ายมากเลยนะครับ
จากนั้นก็นำมาใส่ถุงขายถุงละหนึ่งกิโลกรัมและห้ากิโลกรัม
ส่วนราคาปลีกอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท
กำไรก็ตกอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
สำหรับใครที่สนใจการปลูกถั่วงอกขายแบบคุณสไลฉัด
สามารถโทรสอบถามกับคุณสไลชัดได้เลยนะครับ
เขายินดีให้คำปรึกษา
และที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ